วันนี้เราก็มีมานำเสนอเป็นขวัญหลง
ถูกต้องแล้วควันหลงวันแม่นะคะ
วันก่อนเราเห็นในโซเชียลมีเดียมีความคึกคักมากใช่ไหม
บางคนก็โพสต์ไหว้แม่พาคุณแม่ไปทานข้าว
ไปทำนู่นทำนี่ไปทำกิจกรรมต่างเยอะแยะเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้เราก็รวบรวมเรื่องราวสนุกน่ารัก
จากบรรดาทั้งคนอย่างเราเองแล้วก็สรรพสัตว์นะคะที่
ไปไหว้แม่ด้วย ถูกต้องวันแม่เนี่ยสัตว์เขาก็ไปไหว้แม่เหมือนกันนะ สัตว์ก็ไหว้แม่ด้วย
แต่ว่า คนเนี่ยน่ารักมากเลยเพราะว่าเวลาเราไปไหว้คุณแม่เนี่ย เริ่มจากคน
ช่วงวันแม่เราก็ต้องซื้อพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ถูกไหม
ถูกแต่ช่วงนี้พวงมาลัยดอกมะลิมันแพง

ลัยรถแทน มันไม่รู้ว่าถอดมาจากรถหรือเอามาจากไหน นี่คุณแม่แบบขำหงายเลยอะ

นะคะว่าอย่าขับรถถ้าเกิดเอาพวงมาลัยมาให้คุณแม่แล้ว เดี๋ยวถ้าเอา

แล้วเนี่ยจะขับยังไงล่ะปะโถ เอ๊ะหรือว่าเป็นพวงมาลัยก่อนแล้วค่อยตามด้วยกุญแจอะไรอย่างเงี้ย นี่คุณแม่ซึ้งมากเลยนะคุณนะ โอ้โหน้ำตาไหลเลย น้ำตาไหล หัวเราะ นึกว่าซึ้งแหม น่ารักก็เป็นแบบการไหว้แม่แบบขำๆหยอกๆเป็น

เดี๋ยวมาดูกันบรรดาสรรพสัตว์เนี่ยเขาก็ต้องไปไหว้แม่เหมือนกัน
เพราะว่าคือบางทีเนี่ยผู้สูงอายุเอ่ยคุณแม่เอ๋ยเนี่ย
เขาก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวใช่ไหม
หมาแมวเนี่ยซื่อสัตว์มากนะสำนึกในบุญคุณของแม่
ร้อยพวงมาลัยเองกับมือ

แต่เห็นอยู่นี่นี่ใช่คนมาใส่ชุดเจ้าสุนัขไซบีเลียนเข้าไปหรือเปล่า

ตัวใหญ่จริงบ้านคุณชนะก็ตัวอย่างนี้แหละ

หรือว่าเจ้าสุนัข หมายถึงสุนัข
คุณได้เห็นไหมว่าสุนัขบ้านคุณได้ไหว้คุณแม่แบบนี้ไหม?
โอ้โหตอนนี้มันตัวใหญ่กว่านี้อีก

คุณต้องละอายใจนะถ้าสุนัขไปไหว้คุณแม่ด้วยพวงมาลัยแบบนี้

แต่ไอ้ตัวที่บ้านผมมันไม่ทำอย่างนี้หรอก

แมวเหรอแมวก็ไหว้แม่ไม่ได้ไหว้ธรรมดาน่าจะขอพรอะไรด้วย

เห็นแบบนี้ดิฉันก็นึกถึงคุณแม่ดิฉันเหมือนกัน

อยู่ทั้งบ้านเนี่ยเขาก็จะอยู่กับหมากับแมวไงอยู่แล้วก็มีความสุขอารมณ์ดี นะ เหมือนทำยังไง ดู ท่าทางมันยกมือไหว้เหมือนไม่ได้ไหว้แม่นะเหมือนไหว้เจ้าอะ คือแบบว่าชูเหนือศีรษะอย่างเงี้ยเหรอ คุณ ทำได้ขนาดนี้เนี่ยไม่ ธรรมดาแล้วนะพวงมาลัย สอง พวงนะ คะ คุณ จ้าเอออะเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง สุด ยอดเลยนะครับแต่ละภาพนี่มันน่ารักแล้วมันบ่ง บอกถึงความสำคัญของวันแม่จริงๆนะคุณนิวนาว โอ้โฮเออค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ถือว่ามีความรักให้กัน
การรู้จักตอบแทนบุญคุณนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำมากแล้ว
ใช่ดิฉันน้ำตาไหล โอ้ซึ้งเหรอครับ ซึ้งเหรอลิ